คนที่เกิดลักษณะราศีราศีตุลราศีเมษเนี่ย
รักใครแล้วรักจำฝังจิต
รักจำฝังจิตเจ็บในชีวิตเนี่ยมันจดจำลืมไม่ได้
มันมีความทุกข์ความทุกข์จนแทบจะแบบทำแบบแทบจะตายอะใช่ไหม
ผมเคยขึ้นไปดาดฟ้านะอาจารย์
ทำไม เพราะความรักเนี่ยนะ ที่จะโดดลงมาเลยนะ เพราะความรักครั้งแรก
ที่เป็นเอวิวปุ๊บที่เป็นนักร้องเอวิวปุ๊บเนี่ย
แล้วมันดันมาเจอความรักพอผิดหวังปุ๊บผมขึ้นดาดฟ้าเลยที่มหาลัย

แต่นึกถึงแม่ปุ๊บหายเลยอาจารย์
แต่ก็ร้องอยู่นานร้องไห้อยู่เป็นปี
เขาทิ้งหล่อนเหรอหรือไงเขาทิ้ง

แต่สี่ห้าปีไปนั้นมันก็ถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งของคุณ
จากออกอัลบั้มดูโอที่มันเหมือนทีท่าจะดี

แล้วทำไมถึงอยู่ดีมีการเปลี่ยนอีกแล้วล่ะฮะ
เพราะว่าบริษัทเห็นว่าสองคนนี้ครับ

มีความถนัดในแนวร้องเพลงที่แตกต่างกัน

ก็เลยจับแยกเพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้นครับ

ถือว่าดีขึ้นดีขึ้นมาก
ดีกว่าชุดเอวิวครับผมในความรู้สึกวิว วิวอาจจะพูดตามความรู้สึกหรือหรือข้อมูลเท่าที่มี
มาแต่อาจารย์ดูแล้วตนุปัตตนิตนุไปอยู่ในปัตตนินะหมายถึงว่าดาวตัวเองไปอยู่ดาวในเดือนคู่อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดกันในเรื่องความรัก

มันทำให้ดาวประจำตัวไปเป็นประปูปูปะปะ

คำว่าตนุปัตนิเนี่ยนะ
คือวิวอยู่ลักษณะราศีตุลตามเวลาเกิด

ซึ่งเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคง

โหรศาสตร์กล่าวไว้สุขปากหวานอังคารรับเอา
เป็นดาวคู่มิตรดาวประจำตัวคือดาวสุกดาวประกายพฤกษ
ไปร่วมกับดาวอังคารในราศีเมษเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคง
และมีลาหูนะอยู่ในราศีเมษด้วยร่วมด้วย
มันแปลว่าไอ้การร่วมกันทำอะไรกับใครอันนี้ดี
ไม่ได้มีทุกคนนะแบบนี้ เรา เห็นหลายคนมากเลยที่ร่วมกับคนอื่นแล้วไม่ดี ไม่ไม่ได้มี ทุกคน
ต้องให้ข้อมูลนี้ไว้กับพี่เนนไว้กับอาสยามไว้กับ อาร์ เอส ที่ดูแลวิวเนี่ยนะ
ต้องหาคนที่ใช่มามาเป็นคู่ประกบร่วมแน่นอนคนเดิมอาจจะไม่ใช่
เพราะมันอาจจะแตกต่างกันมาก ลองหาที่มันมีลูกล่อลูกชนใกล้เคียงคล้ายกันครับผม
อันตรงนี้แหละที่อาจารย์มองว่า ความเป็นนักร้องของวิวจะไปได้ไกล
เพราะอะไรไหมบางครั้งเราเดินไปไม่ไกลไม่ได้แต่เรามีความสามารถในระดับหนึ่ง
ม้าอาจจะทำให้เราไปได้ไกลรถไฟฟ้าอาจจะทำให้เราไปได้ไกล

งั้นแสดงว่าดวงของวิวทำอะไรก็ได้ต้องมีคนทำด้วย

มากกว่าสองสามคนอาจารย์ถึงได้แนะนำเมื่อกี้พ่อหมอแนะนำให้ไปเล่นละครไง
เพราะว่าอันนั้นมันคน เยอะ มันเป็น กองใหญ่

ใช่เพราะว่าปกติเราจะไม่แนะนำใครสังเกตไหม
จะไม่ค่อยแนะนำให้ใครไป ทำธุรกิจกับใครหรือร่วมกันกับใครใช่ ใช่

เพราะดวงส่วนมากไม่ต้องดวงส่วนมากถ้าเกิดเราไปทำกับใครนะ
ขนมปังเคยพูดหลายครั้งแล้วพูดบ่อยเลยขนมปังหนึ่งชิ้นนะ
ยากจนไม่มีกินแบ่งกันกินได้นะ
เงินร้อยล้านเนี่ยนะจะแบ่งกันแบ่งยาก
อืม ถูกต้องครับ ถูกต้องไหม แต่วิวเนี่ยเหมาะที่จะหนึ่ง
ทำเป็นคู่ดูโอร่วมในเรื่องของผลงานที่ในนามค่าย
ถ้าจะทำธุรกิจหามิตรหาเพื่อนรักให้ดี
ละเอียดเลยนะละเอียดยิบตั้งแต่การทำงานความรับผิดชอบ
การแบ่งผลประโยชน์แบ่งยังไงเมื่อไหร่ถ้าชัดเจนเลยนะ
แล้วเซ็นร่วมกันแล้วเก็บไว้คนละฉบับ

ถือว่าเป็นดวงที่โชคดีที่มีหุ้นส่วนอย่างแม่หมอแหม่มอย่างมดดำ
ร่วมกับใครไม่ได้ตีหมดหรือเปล่าคะ

ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะฉันทำกับผัวฉันฉันยังตีกันเลย
อย่างมดดำเหรอฮะร่วมกับใครปุ๊บหมดเนื้อหมดตัวทุกคนค่ะ

มีอีกเรื่องหนึ่งลูกมดลูกมดเป็นคนสนใจเรื่องนี้
วิวก็สนใจไม่น้อยเรื่องศัยศาสตร์
เริ่มสนใจเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่

ก่อนที่จะมีวิวเนี่ยแม่ไปได้ไปอธิษฐานขอจากที่ใด

ดาวเกรดคือเลขเก้าอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ชะตากำเนิด
หมายความว่าวิวเป็นคนราศีมีนส่วนหนึ่ง

ความเป็นมีนเนี่ยมันมีดาวเกรดร่วมอยู่ดาวเกรดคือสิ่ง
ศักดิ์สิทธิ์ความเล่นลับแล้วลักษณะอยู่ราศีตุลราหูเนี่ยคือ
มนต์ดำมายาเสน่ห์เล่กล มายาวิชาต่างที่มันมีอยู่จริงนะ
วิวจะได้สัมผัสเรียนรู้เห็นผู้รู้พึงรู้ด้วยในตนก็คือ
วิวสามารถรู้ได้สัมผัสได้ว่ามีจริงใครจะว่างมงายก็ช่าง
วิวรู้ได้ว่ามันมีอยู่จริงและเคยเห็นผลจริงเคยเกิดจริง เขา
เป็นมาตั้งแต่เกิด และเมื่อมีสติและลึกรู้เขาจึงได้แค่
เรียนรู้ในความเป็นเขาที่เป็นมาตามพื้นดวงเท่านั้นเองคือ
เขาเป็นมานานแล้วแต่เพียงวันนี้ว่าไปตามหาสิ่งนั้นสิ่งนี้
หรือไปพบไปเจอเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเริ่มจะเติบโตเริ่มเรียน
รู้ได้แล้วก็ไปตามหาในสิ่งที่ตัวเองคุ้นเท่านั้นเอง เราย้อน
กลับไป แม่เคยเล่าบ้างไหมว่าไปขอที่ไหนมาหรืออะไรยังไงถึงได้เป็น ครับผม
คุณแม่ไม่เคยเล่าครับแต่ว่าวิวคิดว่าพ่อน่าจะอาจขอมาเพราะ
ว่าอย่างชื่อที่พ่อตั้งให้เนี่ย ธงรบ ประมงเหมือนพ่อเคยไป
เปยว่ามีที่มาที่ไปแต่ว่าวิวก็ไม่ได้ถามท่านตอนนั้น ชื่อ อ๋อชื่อชื่อชื่อธงรบเหรอ
เดิมชื่อธงรบนามสกุลประมงครับ ชื่อเท่อะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับพ่อไปขอ
มาเนี่ยแหละ แล้วเรื่องความเชื่อล่ะอย่าง น่าจะ น่าจะเป็นแบบนั้น
ที่แม่หมอ มายังไง เออมายังไง โอ้โหวิวเชื่อทุกสิ่งอย่างเชื่อมากๆโดยเฉพาะเรื่อง
ของไสยศาสตร์ ต่างๆ ชุดรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย วิวไปหาแม่
ชี แม่ชีหลวงดาก็ไป ศักก็ทำลงหน้าหน้าทองก็ทำ ลงน้ำมัน
ทุกอย่างก็ทำ แล้วก็สาธิกาลิ้นทองก็ทำ อะไรที่ทำได้คือ
เพื่อนชวนไปแล้วก็ไปอย่างนี้ครับไปครอบครูครอบเสียนหลายเสียน
มากก็ไปทำครับ แล้วดีไหมหลังจากทำพิธีต่าง ชีวิตดีขึ้น
มากๆครับเหมือนมีครูบาอาจารย์คุ้มครองตลอดเวลาไปงานไปร้อง
เพลง อยากสมมุติว่าจะประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยมันก็รอดพ้นมาได้อะไร
มาได้ การงานก็ดีขึ้นครับทำให้มีละครมีอะไรเข้ามาใน
ช่วงช่วงนั้น คือจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตแต่จุดจากสาย
ขาวอมน้ำมนต์เออลงคาถาเมตตาทุกคนเชื่อว่าดาราหลายๆคน
ก็ทำหมดแต่เริ่มไปศัยศาสตร์มนต์ดำเนี่ยมันเป็นจุดเริ่ม
ได้ยังไง จุดเริ่มคือเราต้องไปโชว์คอนเสิร์ตที่เมืองนอก
บ่อยครับแล้วก็ได้ความเชื่อมาจากเพื่อนที่เป็นที่เป็นนักร้อง
ด้วยกัน หรือว่ามีการบอกกล่าวมาจากทางสำนักบอกว่า
อย่างนี้ดีนะเราต้องใช้น้ำมันพราย น้ำมันพรายที่ให้คนมา รัก มาหลง เริ่ม มีของขลังเริ่มมีของขลัง
มีของขลังแล้วก็เหรอเออลองดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีในช่วงแรกๆ แล้วดีไหมแล้วดีไหม น้ำมันพรายที่เขาต้องไปลนมาจากศพอะไรอย่างนั้นจริงๆ ประมาณนั้นแต่ว่าเขาจะเอามวลสารต่างๆนานามาเออมาผสม
ด้วย เวลาเขาเล่ามวลสารอะไรเงี้ยหนูก็เชื่อ เชื่อหมด แล้วก็ ไปนั่งทำพิธีก็ถือสายสิญจน์แล้วก็นั่งฟังคาถาต่างๆนานาแล้วก็ให้เรา แตะมาเจิมตรงนี้ทำไมถึงเชื่อ
ตรงปากรอบหน้าตรงหัวทำหมดทุกอย่าง

เหรอครั้งแรกที่บอกว่ามันดี มันดียังไง ครับ ก็เหมือนมี
คนมารัก มีคนมาเมตตา ได้เงินทองไหลมาเทมาไปโชว์
เมืองนอกไปที่นั่นที่นี่ก็แบบมีคนเมตตาเยอะ แล้วก็ได้
ติ๊บเยอะขึ้น แต่ว่าทีเนี้ยความเสน่หามันจะแตกต่างกับ
ตอนที่เราปกติ คือเขาจะรักใคร่เราเหมือนแบบเป็นอีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์

มนตรามหาเสน่ห์ต่างเนี่ยที่วิวพูดมีอยู่จริง
แล้วมันจะทำให้ผู้ที่เห็นสัมผัส
จะเกิดความกำหนัดในกายเรา
แต่สิ่งเหล่านี้มีแล้วเสื่อม

มีแล้วมีไม่นานหรอกมันเสื่อม

เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนคนนั้นน่ะ
ในกายเนื้อเขามันมีทั้งบุญทั้งบาป
มันทำให้เรากลายเป็นคนมีมณฑินในกาย

เมื่อกี้พ่อหมอบอกอารมณ์ต่าง

แสดงว่าหนูเคยประสบอาการเหล่านั้นเหรอคะ
วิวเหมือนเอ๋อเหมือนเพี้ยนไปชั่วขณะครับ
เหมือนเราแบบว่าเหมือนลงทุกวันลงทุกวันร้องเพลง

ต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบล้างนุ่งล้างหน้าเหมือนที่อาจารย์

อันนี้ดีอันนี้ไม่ดีมันจะวนอยู่ในสมองเรา
พูดเนี่ยอาจารย์บอกว่ายืนยันว่ามีอยู่จริงแล้วไม่ต้องการให้วิวเนี่ยไปทำแบบนี้
แล้วมันผ่านมาได้ยังไง ก็ช่วงหลังวิวก็เลยแบบว่า
ใช้พุทธคุณครับไปไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ไปเดินทางสายบุญ
เป็นตักบาทตอนเช้าไปถวายสังฆทาน ไปปิดทอง เออพ่อคุณดี
ถวายพระประจำวันเกิดก็คือจะไปเป็นไปสายธรรมด้วย
อันที่จริงแล้ววิวถูกฝังรูปฝังรอยวิชาต่างสถิตเนี่ย
มันควรจะหาโอกาสไปอาบน้ำมนต์กับครูบาอาจารย์ครับ
เสร็จมันจะล้างสรรพสิ่งออกไปเราจะรู้สึกเบาตัวโล่งตัว
จากนี้จงใช้อะไรเมตตามหานิยมแค่แตะที่ปากด้วยสีพึ่ง
หรือสิ่งที่เบาบางไม่ใช่แบบเป็นมนต์ดำให้แค่มีเมตตามหานิยม
ไม่ต้องถึงเมตตา ไม่ต้องไปไกล จ้อง ไปลึก เออไม่ต้องจะจ้องจะมาอะไรกัน
เอาแค่เมตตามนิยมแล้วแล้วเวลาจะมีความรู้สึกกับใคร
ให้มีความรู้สึกแบบเมตตาเอ็นดูให้เขาเมตตาเอ็นดู
จิตที่มีเมตตาหรือแผ่เมตตามันจะเป็นพลังแห่งเมตตามหานิยม
แต่น้องก็ผ่านมาได้น้องก็ผ่านมาได้ แต่ในขณะเดียวกัน
คุณก็ยังเลี้ยงกุมารทอง รักยมก็เลี้ยง มีครับ มีครับ
แม่นางกวักก็มีนะครับอาจารย์
แม่นางกวักจะมีหนึ่งมือชู
อย่างน้อยฉันว่าเธอไม่มีตัวอวบฉันมี

ของวิวมีมีหนึ่งองค์คือชูหนึ่งมือ
แล้วก็อีกหนึ่งองค์คือชูสองมือคือแม่นางโกย
มืออยู่ระดับ ไหน ไป ดูให้ใหม่ไป ดูใหม่นะ มืออยู่ระดับไหน ระดับ ตา ระดับตา น่าจะประมาณ นี้ครับ
ถ้านางกวักเนี่ยนะกวักต่ำอย่างนี้

วักเก็บอย่างเดียวได้เล็กน้อย
ถ้ากลับงี้ กินหมดกินหมดผักพอดีปากกินหมด
กินหมด นี่กวักงี้หรือกวักงี้นี่ แล้วต้องให้กวักไงอะ

แล้วจะไปบอกได้ไงว่านางกวักเธอยกมือสูงขึ้นนะ

เอาแค่นี้พอดีปากกินหมดไม่เหลือ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่งานเยอะ
แต่ว่าเขาก็เจอเหมือนกันนะเจอสิ่งที่เขา
ให้คำสัตว์ปฏิญาณหรือคำสาบานหรือบนบานสารกล่าว
ผิดคำสาบานก็เกิดเรื่องในชีวิตเหมือนกัน

ทำอะไรบ้างเนี่ยบนหน้าทำอะไรบ้างคะ
ทำทุกอย่างยกเว้นตาดำครับตอนนี้
ถ้าจะมีเงินใช้ตลอดการเมื่อมีคู่

แค่เปลี่ยนอีกทีเดียวเลยนะ เอาไหม

คุณพ่อวิวที่ได้สิ้นไปแล้วจะมาอยู่กับวิวเลย